กลับมาที่ห้างแถวจังหวัดนนทบุรีครับมีเทรนเนอร์ฟิตเน็ตคนหนึ่งนะ
ก็กำยำทีเดียวไปเดินห้างจู่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนจะถูกตาต้องใจครับ
แล้วก็มีอารมณ์ชั่ววูบหยิบมือถือขึ้นมาไปก้มถ่ายใต้กระโปรงเขา
ผู้หญิงเขารู้ตัวเขาก็จะไปแจ้งรบพอสุดท้ายก็โดนจับแล้วบอกว่า
ผมขอโทษเพราะว่าผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะฮะ

อันนี้เป็นคลิปที่ตำรวจเขาไปเจออยู่ในมือถือของเทรนเนอร์คนนี้
มือถือเขามีคลิปนี้คลิปเดียวครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้างแถวงามวงวานนทบุรีนะครับเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสภเมืองนนทบุรีรับแจ้งจากรบพอของห้าง
ว่าสามารถจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งได้
ชื่อว่าพักขพงศ์อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวหนองบัวลำพู
คนใส่หมวกแล้วก็มีหน้ากากอนามัย
นี่แหละครับนะเขาบอกว่าเขาเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสอยู่ที่ยิมแห่งหนึ่งแถวย่านนวมินทร์นะ
ไปก่อเหตุเอามือถือไปถ่ายคลิป
เป็นภาพใต้กระโปรงของผู้หญิงซึ่งเป็นพนักงาน
แล้วก็เข้าไปซื้อของในในซูเปอร์มาร์เก็ต
ผู้หญิงเขาก็รู้ตัวเนี่ยครับก็เลยไปแจ้งรปภ.
แล้วก็ให้ตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ดำเนินคดี
ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาไปเดินซื้อสินค้าเหมือนกัน
ระหว่างนั้นเห็นผู้หญิงคนนี้เดินอยู่พอดีครับ

ก็เลยเอามือถือแอบถ่ายบอกว่าจะเก็บไว้ดูเอง
ตอนนี้ก็ยอมรับกับสิ่งที่ทำนะฮะ

พนักงานสอบสวนก็เลยตรวจสอบในโทรศัพท์มือถือเขา
ก็มีเพียงคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ

ก่อความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่น
อนาจารย์แก่บุคคลอายุมากกว่าสิบห้าปีนะครับ